ก็คือนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของคำสั่ง
คสชที่ให้อำนาจกับกศธชในการควบคุมสื่อด้วย
โดยยืนยันนะคะบอกว่ากศธชมีอำนาจที่จะปิดสถานีโทรทัศน์ได้
โดยไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพด้วย
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งหรือมันบิดเบือนไม่ใช่ข้อเท็จจริง
เรียกมาคุยกันก็โอเคก็แก้ให้มันก็จบแล้ว
ไม่ใช่เขียนไปเรื่อยเปื่อยถึงเวลาก็ไปทักก็
เรื่องของสื่อทำไมสื่อเป็นคนพิเศษมากหรือไง
สื่อให้เกียรติอยู่แล้วนะ ผมได้ให้เกียรตินะผมถึงมายืนตอบอยู่เนี่ย
ท่านก็ให้เกียรติผมท่านมานั่งฟังผมพูดเนี่ย ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่ง
กันและกันนะแต่ท่านต้องให้เกียรติประเทศของท่านบ้างสิ ฮะ ทำไม

เทศของตัวเอง ทำไมต้องให้ทูตประเทศ
ประเทศนี้เข้ามาว่าประเทศไทย
ทั้งที่คุณก็รู้อยู่ว่าผมทำอะไร แต่ไอ้คนที่

คุณก็รู้นี่แหละ คุณก็ไปที่
บายเขาสิแทนผม
ผมพูดเขาจะฟังไหมล่ะ
ชาชนก็ต้องไปพูดแทนผม พอใจ

อืมนะครับก็จริงแล้ว

ก็ต้องดำเนินการนะครับสิทธิ

ใครเคยดูช่องที่ว่านี้ไหม
ล่ะนะครับคือเรื่องเรื่องเกี่ยว

นะครับที่ก่อนหน้านี้มี

เรื่องของการมอบอำนาจให้กับกศ

ลเนี่ยนะครับ ส่วนพลเอกประวิตรวง

ถานีโทรทัศน์ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
ท่านก็ให้เกียรติผมท่านก็ให้เกียรติผม

เลยก็คืออย่าบิดเบือนค่ะ ครับ

บอกว่าคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตของพีชทีวีเนี่ย

อนุกรรมการด้านผังรายการและเนื้อหารายการ
มีหนังสือให้พิสทีวีไปชี้แจงในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
ซึ่งนายจตุพรก็จะเข้าไปชี้แจงเอง
เพราะว่าถือว่าเป็นการรังแก่ไม่มีสิ้นสุด
พีซทีวีหวังว่าจะเข้าคุยกับกศธไม่หวังรบกัน

ก็ต้องสู้กันทั้งทางแพ่งทางอาญาเพื่อหาความชอบธรรมค่ะ ครับ
ส่วนนายธวัชชัยจิตรภานันท์กรรมการกสทช.
ก็ฝากให้สื่อมวลชนใช้กลไกกำกับดูแลกันเอง
พร้อมเสนอให้จัดเวทีแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
โดยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาแสดงความคิดเห็น
ก่อนที่จะนำเสนอเรื่องนี้อย่างรอบด้าน
ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือตั้งช่องสาธารณะที่เกี่ยวกับการเมืองขึ้นมาเลยค่ะ
เพื่อเปิดให้ทุกฝ่ายได้ใช้พื้นที่ตรงนี้
ในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นให้ประชาชนได้ชม

โดยที่กศธชก็ยังคงกำกับดูแล
นำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อมวลชน
ยึดตามกระบวนการและมาตรา สามสิบ
พระราชบัญญัติประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ปี สองพันห้า
แม้ว่าจะมีคำสั่งหัวหน้าคอสชให้อำนาจ
กสทชดูแลนำเสนอข่าวสารค่ะ ครับ